คุณผู้ชมคะบ้านหลังนี้อยู่แถวแถวศรีนครินทร์ในกรุงเทพเนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ดีมีผู้หญิงคนนึงไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะคะพี่อุ๋ย
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันด้วยนะคะมาตะโกนด่าหน้าบ้านบ่อยมาก
แล้วไม่ใช่ด่าอย่างเดียวด่าในเชิงข่มขู่
บอกเดี๋ยวจะฆ่าให้ตายทั้งบ้านเดี๋ยวจะให้อรินทราชมาจัดการบ้านหลังนี้
ปลาของเข้าบ้านเขาอีกอะค่ะ ไม่ยอมออก ทุกครั้งที่มาถึง ไม่ยอมออก ให้ตายสิคะ

พยายามที่จะกดออดเขย่าประตูบ้าน

แล้วมันเป็นคำด่าในลักษณะของการข่มขู่

เหมือนกับจะแบบอยากให้ตายไปทั้งบ้านเลย
จะให้อรินทราชเอาเป็นว่าพรุ่ง นี้คุณ ก็ต้องไปกับ นาย อรินทราชมาจัดการ เลย

เจ้าของบ้านเขาบอกเขางงมากค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วค่ะพี่อุ๋ย
แล้ววันดีคืนดีปลาข้าวของเข้าไปในบ้านเขาด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังนี้

เจ้าของบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้ว

ผู้หญิงคนนี้มาก่อกวนหน้าบ้านต่อเนื่องกัน

ครั้งแรกแปดมิถุนายน

ครั้งที่สอง ยี่สิบเก้า สิงหาคม
มากดกริ่งมาโวยวาย
ทีนี้เริ่มด่า เริ่มขู่เอาชีวิตคนในบ้าน ครับ

ที่สนประเวท ที่สนบางนา

สงสัยเป็นผู้หญิงสติไม่ดีอะค่ะ อื

เจ้าบ้านบอกว่าไม่ไหวแล้วขอแจ้งความก็แล้วกัน
คือคืนวันที่สี่กันยายนมาแบบเดิมเหมือนเดิมพูดจาประโยคเดิม
เรื่องเดิมมากดกริ่งแล้วก็หายไปครั้งสุดท้ายล่าสุดเลยคือเมื่อวานนี้ก็เป็นไปตามคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะอ่า
เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่งติดกล้องเสร็จ เมื่อวานตอนเย็นติดกล้องเสร็จปุ๊บ ตกดึกมาเลย
นี่คือข้าวของที่เขาป่าเข้ามาในบ้าน คือก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ติดกล้องก็เลยไม่เห็นพฤติกรรม อืม
ติดกล้องปุ๊บก็เอาเลยค่ะคราวนี้เห็นพฤติกรรมชัดเจ้าของบ้านบอกว่าก็แจ้งตำรวจไปแล้ว
แต่มันไม่คืบหน้าเลยอะตำรวจบอกว่าไม่ได้เป็นการก่อเหตุซึ่งหน้า
อยู่ดีมาจับไปโรงพักไม่ได้ถ้าเป็นผู้ป่วยจิตเวชก็ต้องมีการเซ็นยินยอมจากทางญาติเท่านั้น
อันนี้คือเจ้าของบ้านบอกว่าตำรวจบอกนะคะ เจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าแล้วจะยังไงกันดี
คือมันนอนไม่ได้เลยนะไม่รู้คืนไหนจะมาก่อเหตุแบบนี้อีก
แล้วการตะโกนด่ามันเป็นลักษณะของการข่มขู่ด้วยเขาก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายกัน มันจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานไหนอะ เราไม่
ทราบหรอก แต่หน่วยงานของรัฐอะควรจะต้อง
ประสานงานให้เรา ถ้าไม่ใช่อยู่ในอำนาจของคุณอยู่ในอำนาจของใคร ติดตามมาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาจัดการ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่งานของใครก็บอกว่าให้เราไปติดต่อคนอื่นแทนแบบนี้ ส่วนคนขี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยซอยศรีนครินทร์ห้าสิบห้าก็บอกว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้เคยเห็นคล้ายๆกับสาวประเภทสองนะคะ
เดินพูดคนเดียวเคยเดินบ่นคนเดียวพูดคนเดียวแล้วก็มานั่งวินครั้งหนึ่ง สตังก็ไม่จ่ายคนขี่วินก็บอกว่าก็เห็นว่าเป็นคนสติไม่ดีก็เลยไม่ได้เอาเรื่องเอาราวอะไรตอนนั้นที่เห็นก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะทำร้ายใคร อืมครับ
เคยขึ้นอยู่ขั้นหนึ่งเขาบอกว่าขึ้นเขาแล้วไม่ได้ไม่จ่ายตังค์ ขึ้นมาแล้วก็ไม่จ่ายตังค์คนนั้นเขาก็ วินนั้นก็ไม่ว่าอะไร เขาคุยอยู่คนเดียว
น่าจะมีที่อยู่หลักแหล่งเพราะว่าเขาก็ดูแต่งตัวปกตินะคะ
ก็เหมือนพี่วินบอกเมื่อกี้นี้ค่ะบอกว่าเขาก็ดูแต่งตัวดีดูหน้าตาดี
สะอาดสะอ้านไม่ได้เหมือนคนแบบไม่มีที่อยู่อะไรแบบนี้
ก็ต้องฝากตำรวจที่ประเวศอะนะคะตามให้หน่อยเพราะเขาก็กลัวว่า
หลังจากนี้มันจะมีอะไรที่รุนแรงมากไปกว่านี้หรือเปล่าหรือ
ญาติพี่น้องของผู้หญิงคนนี้ เห็นภาพนี้เห็นคลิปนี้เห็นข่าวนี้ อืม
ก็ฝากดูแลหน่อยนะคะ คือเหมือนที่ชาวบ้านเขาบอกอะ อืม
อย่าให้มีเหตุรุนแรงก่อนเลย ผมเชื่อว่า ใช่ค่ะ
พี่ตำรวจตามให้ไม่ยากหรอกใช่ไหม ป้องกันเอาไว้น่าจะดีกว่า
ตรวจสายสืบไปดูให้หน่อยว่าเออผู้หญิงคนนี้เขา
หรือจะเป็นสาวสองก็แล้วแต่เขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ไม่งั้นเกิดไปก่อเหตุอะไรขึ้นมามากกว่านี้นะฮะ